มาดูกันต่อนะคะกับข่าวของลูกทุ่งสาวแดนสตอคนนี้นะคะคุณบิวกรยานี

แต่ละเพลงเนี่ยฮอตทั้งนั้นต้องบอกต้องยอมรับตรงนะคะ

โควิดว่านักแล้วขายทงขายทองเป็นว่าเล่น
เรื่องชีวิตความรักนี่มันหนักหน่วงยิ่งกว่าค่ะ

ต้องบอกว่ารักมากมันเจ็บมากนะคะ
มันเป็นธรรมดาแล้วคุณผู้ชมคนรักกันค่ะ
เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวคนนี้คุณบิวกรยานีค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะได้เปิดใจถึงเรื่องความรักครั้งเก่าที่ไม่สมหวังค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมตอนนั้นเป็นข่าวดังอยู่นะ
ถูกอดีตคนรักโกงเงินเสียทรัพย์สินรวมทั้งหมด
ฟังดีคุณผู้ชมเกือบห้าสิบล้านบาท

หลายคนบอกเอ้าคุณบิวไปมีเงินจากไหน
คืองานชงงานโชว์เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต

คือหลอกเอาไปมันช้ำใจมากค่ะ
บอกเลยนะคะว่าไม่สามารถที่จะให้อภัยผู้ชายคนนี้ได้เลยค่ะ
แถมยังสาบส่งด้วยนะคะรู้ไหมวิธีไหนค่ะ
ทำบุญเลยจ้ะกรวดน้ำนะคะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้จบกันในชาตินี้ค่ะ

และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐได้เจอเนี่ยแหละค่ะ

ตอนนี้ถ้าจะคบใครเนี่ยต้องดูกันนานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักนะคะเรื่องว่า
เรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยต้องอันดับแรกเลยค่ะถาม
แถมตอนนี้นะคะคนไว้ใจยากขึ้นเนาะ

ซึ่งหลังจากที่จบนะคะความรักกับอดีตคนเก่าไปแล้วนะคุณผู้ชม

โตขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะสามารถคิดอะไรได้เยอะมากขึ้นค่ะ
พร้อมทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าขอบคุณนะคะที่ทำให้บิวเนี่ย

คนใหม่คนเดิมเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่จะไม่มีวันโดนหลอกอีกต่อไป

เขาเรียกว่าตอนนั้นคือแบบว่าหมดตัว
เรียกได้ว่าหมดตัวค่ะ
แต่ก็เราก็นึกในใจว่าเออไม่เป็นไรเพราะเรามีสมบัติ
สมบัติเราเราเอาติดตัวมาก็คือเสียงของเรา
ถือว่าตรงนั้นก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เขา
ให้จบกันหมดกันพอในชาตินี้

ทำให้เราแบบมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ทำให้เราแบบไม่ประมาททำให้เราคิดอะไรได้เยอะโตแบบ
โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แบบทีเดียวสิบระดับเลย
เพราะว่าแบบได้บทเรียนจากเขามาเยอะมาก
เป็นบทเรียนที่แบบว่าอย่าไว้ใจเนอะ
ฉันเคยเห็นคำคมที่เขาแชร์ในโซเชียล

เขาบอกว่าอะไรคิดถึงเธอทุกทีที่กรวดน้ำ

คิดถึงแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้
นี่เคยเจอเคยเจอฟิลคุณบิวเลยพูดแล้วแบบเจ็บใจ

สายเปย์ โทรไปทวงหนี้สักหน่อยดีกว่า อ๋อเหรอ

คนใกล้ตัวบางทีเขาก็ไม่ได้หวังดีกับเราเสมอไป